สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะอยู่กับเมทันนะคะ
ไหนๆวันนี้นะคะ เรามาเที่ยวกันแบบสาวๆ ที่ไอคอนสยามแล้วนะคะ
ท่านก็จะขอมาอัปเดตเทรนด์ beauty หน้าฝน
ให้กับทุกๆคนได้สวยไปพร้อมๆกันเลยดีกว่าค่ะ
แต่ว่าวันนี้ท่านจะไม่ได้มาช้อปปิ้งอย่างเดียวนะ
วันนี้ท่านมีทริคมาฝากทุกๆคนด้วยไม่ธรรมดาแน่นอนค่ะ
ไอคอนสยาม and She Wants Beauty and the Beat

เรามาอยู่กันที่ร้านแรกนะคะของวันนี้

สาวๆ ใครที่อยากมาแบบว่าช้อปปิ้งดูแลตัวเองเกี่ยวกับเทรนด์ beauty นะคะ
ไม่ว่าจะเป็น makeup skincare หรือว่าน้ำหอมนะคะ
เดี๋ยวเราไปอัปเดตกันดีกว่าค่ะ
ดีค่ะเอ่อคุณเรใช่ไหม

ที่ถือกำเนิดในปี หนึ่งเก้าสี่เก้า นะครับผม

จะมีเพียง ยี่สิบ แท่งในประเทศไทยนะครับ
ว้าว แต่ว่าอยู่ที่นี่เลย
ไอคอน สยาม ใช่ ครับ

ช่วง นี้นะครับก็จะอยากแนะนำนะครับผม ค่ะ

ก็จะเป็นกุหลาบและมะลินะครับ

สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
คุณเมทันกัดนะคะ

เป็นห้องที่ให้ปฏิบัติผิวหน้านะคะ

ก็ได้รับการฝึกอบรมนะคะ
จากประเทศฝรั่งเศสโดยตรงเลยค่ะ

ค่ะ แล้วก็ผลิตภัณฑ์ที่ใช้นะคะ
ซึ่งเป็นอะไรที่สุดพิเศษมากๆเลยค่ะ
ตอนนี้ท่านอยากเข้าไปนวดเลยได้ไหมคะเนี่

สาวๆที่อยากมาใช้บริการค่ะ

เพราะว่าคิวค่อนข้างที่จะแน่นมากๆเลยค่ะช่วงนี้
ยังไงขอบคุณมากเลยนะคะวันนี้ค่ะ

ส่วนวันนี้เนี่ยเริ่มรู้สึกแบบคันๆมือแล้ว
อยากจะแบบว่าได้อะไรกลับบ้านไปสัก สองสาม ชิ้นนะคะ

แต่วันนี้อย่างที่บอกไปเราจะมาแนะนำเทคนิคสาวๆด้วยว่า
จะโพสต์ภาพปังๆ เวลาเรามาช้อปปิ้งในที่สวยๆ แบบนี้

อันดับแรกเลยนะ คือท่านจะต้องหาแสง
เพราะฉะนั้นเราก็ไปเลยค่ะ ตามที่ที่มันมีแสงเข้ามาที่หน้านะคะ
แล้วก็ให้เพื่อนนะคะ กดรัวๆนะคะ
แล้วเราอะทำเป็นเหมือนว่าเราถ่ายวิดีโอค่ะ
เราก็จะแบบ อ่า มันจะได้สักช็อตหนึ่งค่ะที่ธรรมชาติ
นี่เป็นเทคนิคพิเศษที่มาบอกสาวๆ She Wants โดยเฉพาะเลยนะคะ
แล้วที่สุดท้ายก็คือ

เพราะว่าร้านเขานะคะมีความเป็นมินิมอลนะคะ
และที่สำคัญเนี่ยแบรนด์นี้ส่งตรงมาจากประเทศญี่ปุ่นเลย
และกลิ่นของผลิตภัณฑ์แบรนด์นี้นะคะ ก็คือ
เรียกได้ว่าเหมือนยกมาตรฐานจากญี่ปุ่นมาไว้ที่นี่เลยค่ะ

ตัวนี้นะคะน่าสนใจมาก
แล้วก็จะมีริ้วรอยต่างๆนะคะ
แล้วก็ทำให้ผิวเราแบบว่าสวยยิ่งขึ้น
หน้าก็จะแบบว่า สดใสฟูพร้อมช้อปปิ้งต่อเลยค่ะ
ถ้าผิวเราสวยแล้วนะคะ เราก็จะต้องมาถ่ายคลิปอวดผิวสวยกันหน่อยค่ะ
หนึ่งเลยก็คือนี่เราต้องใส่เสื้อให้แบบว่าเผยผิวนิดนึง

ผู้หญิงทุกคนรู้อยู่แล้วเนาะว่าต้องแสงดี
อันดับ สาม น่าจะเป็นการบังจุดด้อยของเราแล้วก็เสริมจุดเด่นของเรา
อย่างวันนี้ท่านใส่เสื้ออาจจะโชว์ข้างหลังท่านก็อาจจะแบบโพส
หันหลังนิดนึงอ่าแล้วก็แบบหันหน้ากลับมาอย่างนี้นะคะ
ตอนนี้เนี่ยอยากจะมาอัปเดตเรื่องเกี่ยวกับผมกันบ้าง

ที่นี่เนี่ยเป็นร้านทำผมจากญี่ปุ่นเลยนะคะ
แล้วก็มีบริการออกแบบตัดผมนะคะ ในแบบสไตล์ของคุณด้วยนะคะ
ดูแลเส้นผมระดับโลกไว้ที่นี่ด้วยค่ะ
ที่สำคัญนะคะเขายังมีบริการแบบว่านวดกดจุดสไตล์ญี่ปุ่นด้วยนะคะ

สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
ค่ะ นอกจากจะมีบริการสระไดร์แล้วก็นวดกดจุดแบบญี่ปุ่นนะคะ
ทางเรายังมีการฉีดน้ำมันสกัดจากอินเดียนะคะ
นอกจากนี้นะคะทางเรายังมีแพ็กเกจนะคะ
แล้วก็ซื้อไปแล้วจะได้เปอร์เซ็นต์ขึ้นตามจำนวนเงินที่ซื้อค่ะ

ก็ สิบห้า เปอร์เซ็นต์อีกด้วย ค่ะ ใช่ ก็ จะคุ้ม ค่ามากขึ้นใช่ไหม
ค่ะยังไงลองเข้ามาสอบถามได้นะคะ
โพสกับผมสวยๆ เก๋ๆนะคะ
วิธีการเลยนะ เราจะต้องดูในกล้องว่า
ผมเราแบบเขาเรียกว่ามันไม่กระเดิดไปทางใดทางหนึ่ง
เพราะว่ามันจะได้เห็นความแบบ อ่าใดๆ
ก็จะทำให้ผมเราอะดูเก๋มากขึ้น
ถ้าเราหันหลังแล้วก็แบบทำสะบัดแล้วก็หันมาอย่างเงี้ย
ทุกคนคะนอกจากที่เราจะโฟกัสนะคะ
รายละเอียดเล็กๆ น้อยๆ ที่ขาดไม่ได้เลยนะคะ
นี่ค่ะ คิ้วหรือว่าขนตาของเรานะคะ
ถ้าไม่ดูแลก็ไม่เป๊ะปังนะคะ
ตอนนี้นะคะถ้าเลยมาอยู่หน้าร้าน

ร้านนี้เนี่ยเป็นซาลอนอันดับหนึ่งนะคะ
ในการต่อขนตาที่ญี่ปุ่นเลยนะคะ
เรียกได้ว่ามีประมาณร้อยกว่าสาขาเลยที่ญี่ปุ่นค่ะ
ที่นี่นะคะเขาโดดเด่นเรื่องการต่อขนตาอย่างปราณีตนะคะ

นี่ค่ะ เพราะว่าที่นี่นะคะ
เขามีเส้นขนตาที่เป็นเอกสิทธิ์เฉพาะของเขาเลยนะคะ
เป็นวัสดุที่ดีที่สุดที่เขาใช้เลยนะคะตอนนี้
ซึ่งวัสดุนี้นะคะจะทำให้ขนตาเรียงเส้นสวยเป็นธรรมชาติ

คือเขามีให้เลือกอีกตั้ง หนึ่งร้อยแปดสิบ แบบ
ไม่ว่าสาวๆนะคะ ต้องการจะแบบตาเฉี่ยว
หรือว่าตาหวานหรือว่าธรรมชาติ
ก็คือสามารถบอกแล้วทางที่นี่เขาจะจัดให้ได้เลยนะคะ

นี่ต่อขนตากันแล้วนะคะ
ฮั่นว่านะ ถ้าเราต่อขนตาแล้วตาวิงใช่ไห
เซลฟี่แล้วเราก็จะทำแบบอะอะอะประมาณนี้ค่ะ

ถูกใจเฉพาะแค่สาวๆ แต่ถ้าพาคุณผู้ชายมานะคะ รับรองว่าผู้ชายก็จะต้องติด
ใจเหมือนกัน เพราะว่าที่นี่เนี่ยตกแต่งไว้สวยงามมากๆนะคะ แบรนด์นี้เป็นแบรนด์
คุณแม่มา หรือจะชวนคุณแฟนมาก็ได้นะคะ ส่วนใครที่อุ๊ยมาเดือนนี้ไม่ทันไม่เป็นไร เพราะว่าที่ทันเนี่ยเขาจัดโปรโมชั่นดีๆ ให้กับลูกค้าตลอดเลยค่ะ
หลายคนจะมีปัญหาว่าเวลาโพสท่าแบบที่มันไม่มีอะไรเลยเราจะไม่รู้ไงว่าเราจะเอามือแขนไปที่ไหนนะคะ เพราะฉะนั้นเราอาจจะหาแบบอะเก้าอี้ก็ได้นะคะ อย่างนี้เป็นต้น

เพราะว่าเขารวบรวมแบรนด์ชื่อดังระดับโลก

ร้านความงามสุขภาพทุกอย่าง

เพราะว่าที่นี่เนี่ยทั้งสะอาด
แล้วก็ปลอดภัยจากมาตรฐานโควิดนะคะ

มีความสุขมีรอยยิ้มนะคะ